แซ่บกว่านั้นบอกเลยว่าคนที่ชอบกินหอยหอยนางรมพลาดไม่ได้กับร้านเจ๊ชนหอยใหญ่แสมสารเขาการันตีเลยว่าหอยสดหอยใหญ่น้ำจิ้มแซ่บกระถินหวานถ้าพร้อมแล้วไปชิมกันค่ะ
หอยนังลมที่ร้านสดแบบมันสดสดแน่ๆเลยพี่เพราะว่าเราขึ้นวันต่อวัน
ลูกค้ามากินที่ร้านเราเขาไม่เข้าใจว่าทำไมมันถึงหวานได้ขนาดนี้เราเลยบอกว่าจริงๆแล้วมันเป็นเพราะหอยมันสด
สวัสดีครับผมผมกันนะครับเป็นลูกเจ๊ชนหอยนางรมแกะสดครับผม
ชื่อร้านมาจากแม่ครับแม่ชื่อเจ๊ชนครับแล้วก็มาพอมาขายหอยก็เลยใช้เป็นเจ๊ชนหอยนางรมแกะสด
ที่ร้านก็จะมีแค่แมงกะพรุนครับผมกับหอยนางรมก็จะมีเป็นตัวเล็กที่เราแกะใส่ถุงขายกับเป็นตัวใหญ่ครับผมที่เราขายเป็นเป็นตัว
เป็นฟาร์มของที่บ้านเราเองครับผมบ้านเป็นบ้านผมเองแล้วก็ที่เราได้สดอยู่ตลอดเพราะว่าด้วยความที่มันเป็นของเราเองเราไปเอาใหม่ทุกวันเรามีคนที่งมหอยให้เรา
งมตอนกลางคืนเช้ามืดเราไปเอามาแล้วก็มาลงหอยตอนเช้าก็พอมาถึงที่ร้านปุ๊บก็จะลงหอยที่ร้านแล้วก็เอาไปไว้หลังร้าน
ถ้าเป็นตัวใหญ่ก็คือเราจะต้องมานั่งเคาะนั่งขับขี้โคลนออกขัดเลนออกเคาะพวกหนับทึบพวกอะไรที่มันไม่ใช่หอยนางรมออก
ให้มันดูสะอาดแล้วก็ขัดเปลือกล้างน้ำล้างน้ำสะอาดแล้วก็มาคัดไซส์ว่าไซส์ไหนได้เท่าไหน
เราก็จะมามัดยางเป็นสีเพื่อให้เราจำได้ว่าสีนี้ราคานี้แล้วก็เราก็จะมาวางหน้าตู้ให้ลูกค้าได้เลือก
ถ้าเป็นไซส์เหรอครับก็จะมีเป็นไซส์ละแปดสิบไซส์ละหนึ่งร้อยไซส์ละหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ
แล้วก็ใหญ่สุดก็จะมีเป็น พันห้าร้อย กับ สองพัน แต่อันถ้าเป็นไซส์แบบนั้นเราจะไม่ได้มีบ่อยไม่ได้มีเยอะ
นานจะมีทีหนึ่ง เจ็ดแปด ปีจะมีมาสักทีหนึ่ง
ถ้าเป็นของทางร้านนะครับสีช็อกโกแลตครับผมคือถ้ายิ่งพูดลูกค้าบางคนอะตกใจไม่กล้ากิน
เห็นว่าสีมันเป็นออกช็อกโกแลตหรือสีออกดำๆบางคนไม่กล้ากินแต่ผมจะบอกว่าสีเนี้ยหวานที่สุดในบรรดาหอยนางรมแล้ว
น้ำจิ้มที่ร้านเด็ดมากครับผมรสชาติกลมกล่อมเผ็ดจี๊ดจ๊าดเลยครับผมอันนี้เป็นสูตรของทางร้านเลย
ก็จะมีเป็นยำหอยนางรมครับแล้วก็ยำแมงกะพรุนอาจจะมีสองอย่างซึ่งอันนี้ก็เด็ดเด็ดมากครับผมลูกค้าชอบ
ส่วนใหญ่ลูกค้าชอบเพราะว่าเรายำทานให้เลย
มาลองครั้งแรกค่ะน้องน้องที่อยู่พัทยาแนะนำค่ะ

หวานมากเต็มปากเต็มคำมาก
ก็หอยใหญ่ค่ะแล้วก็รู้สึกว่ามันแปลก
วิธีการกินอาจจะเรายังไม่เคยกินแบบนี้
พอมาลองกินแบบที่เขาแนะนำมันก็อร่อยดีค่ะ

มันก็ดูทานง่ายขึ้นแล้วก็หวานขึ้น
ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดนะครับที่มาไม่ถูกหรือหาไม่เจอ

หรือร้านเจ๊ชนหอยนังรมแกะสดช่องสมสาร
ถ้าลูกค้าท่านใดที่อยากมาทานหรือกลัวว่าหอยจะหมดนะครับ

อาจจะเป็นเบอร์ ศูนย์ แปด ห้า เก้า สอง เก้า สี่ สอง สอง หก ครับผม
เปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าครับถึงหกโมงครึ่งหรือหนึ่งทุ่ม
ไม่มีวันหยุดครับเปิดทุกวันเลย
อย่าลืมแวะมาทานหอยนังลมเจ๊ชนแกะสดนะครับผม